คือเจ้าอาวาสวัดที่ยโสธรเนี่ยก็จำวัดอยู่นะ
ได้ยินเสียงพระลูกวัดไฟไหม้ไฟไหม้

ต้องมาเลยล่ะ ไฟไหม้จริงคุณผู้ชม
แล้วกว่าจะดับได้สองชั่วโมงคิดดูดิ
ความเสียหายสิบล้านครับ

เที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานี่แหละ

ดับเพลิงไปช่วยฉีดน้ำดับไฟกว่าสองชั่วโมง

เจ้าอาวาสวัดศรีแก้วอย่างพระครูศรีปุญญาภิรัตน์เนี่ย

อาตมาจำวัดอยู่นะได้ยินเสียงเหมือนเครื่องจักรกำลังทำงาน

ฟังเจ้าอาวาสหน่อยฮะ เป็นไฟลุกขึ้นมาแล้วก็ บ่สามารถแก้ไขได้แล้วก็มีแต่ยืนเบิ่งล่ะ โทรหารถดับเพลิงก็มาแก้ไขสถานการณ์บ่ทันแล้ว ตอนพระครูเห็นนี่โหมยังครับไฟ โหมมันโหมขึ้นโหมขึ้นจนเอาบ่ได้แล้ว มันท่วมหลังคามันไหม้ซอกฟ้าด้านด้านบนสุดละ ตามภาพที่เห็นคุณผู้ชมดูจากภาพมุมสูงเนี่ย ใช่
คือนอกจากโบสถ์ทั้งหลังที่มันไหม้ไปหมดแล้วนะ

สร้างจากทองเหลืองในโบสถ์อะ ละลายเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
แล้วอุโบสถหลังนี้เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด เป็นโบสถ์ไม้ตะเคียนทองเกือบทั้งหลังครับ
ส่วนโครงหลังคาเป็นเหล็กเนี่ยก็โดนเหมือนกันรวมมูลค่าก็สิบล้านบาทอย่างที่รายงานไป
เพิ่งจะก่อสร้างแล้วเสร็จ ตอนนี้อยู่ระหว่างตกแต่งรอบๆอยู่นะคุณผู้ชม
และมีการลงสีเพิ่มเติมบางส่วนด้วยเตรียมจะเฉลิมฉลองในช่วง สองถึงหก มกราคมปีหน้า
สาเหตุนี่สิยังไม่ชัดนะคุณผู้ชม ถ้าในวัดใช่ไหม เราจะนึกถึงเทียน อืม ค่ะ
อาจจะมีคนจุดเทียนทิ้งไว้ แต่เจ้าอาวาสท่านบอกปกติในโบสถ์นะ โยม อืม
อัตมาเนี่ยไม่ให้มีการจุดเทียนอยู่แล้วนะจุดธูปเทียนเนี่ยไม่ไม่ให้จุดเลย
เดี๋ยวต้องรอตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมาตรวจสอบหาสาเหตุต่อไปว่าต้นเพลิงมาจากอะไรครับ

แล้วปรากฏว่ามันอาจจะมีประกายไฟจากตรงไหน
จะมาจากไหนนี่สิเพราะว่ามันก็ตอนกลางคืนด้วยนะ
เออเนี่ยฮะเสียดายอะสวยอะฮะ
นี่แหละอาจจะต้องดูให้พิสูจน์หลักฐานเข้าไปดู